โอโยโย เฮโลต้อนรับซัมเมอร์ อากาศร้อนแบบนี้ หลีอยากจะหาคู่สักคนมาซดให้ดับกระหายซะที แฮ่แต่ใครที่มีคู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นคุณพี่หมื่น พี่แสน พี่ลาน แหม เล่นแบบนี้ก็ได้
เตรียม fit and firm ตั้งรับฟังข่าวดีไว้ได้เลย ถามดวงรู้ ถามโชครู้ เพราะฉันคือสิริมงคล รวบตึง ดึงดาว มาเล่าสู่กันฟัง
ห้าราศีฟิตปึงปัง รอรับข่าวดี เดือนมีนาคม รักหลิ ชอบหลิ คอมเมนต์ ไลค์ แชร์ ให้หลิด้วยนะจ๊ะ
อันดับห้าราศีกรกฎใครที่เฝ้ารอหวังจะมีทายาทบอกเลยว่าจังหวะนี้เป็นนาทีทองของชีวิตจะสมหวังเสียทีเพราะสุขภาพดีฟิตเปรียพร้อมเป็นคุณพ่อคุณแม่เต็มตัวแต่นาทีทองนี้เป็นนาทีทองสั้นๆควรจะรีบคว้าไว้ให้ทันจะได้ไม่เสียเที่ยวนะจ๊ะแต่ถ้ายังไม่พร้อมยืดอกพกถุงไว้ก็ดีนะจ๊ะหลี่พูดเลย
ไม่ว่าจะอาม่า มาม้าปะถา อาอี อาโก ต่างพร้อมใจให้สูตรดีบำรุงกำลังวังชา ให้คู่ของชาวมังกรฟิตปัง ดึงดัง มั่นใจในทุกลีลา กระชุ่มกระชวยชวนฝัน ไม่มีปัญหากวนใจ โอ้ย หลีเริ่มจะฟิน ให้ที่บ้าน ได้เลิกอุ้มหลานเร็วๆนี้แน่นอน อันดับสามราศีกัน เตรียมฟิตร่างให้พร้อม

อย่าเครียดปล่อยใจสบายสบายอ่าเพราะเสน่ห์ไม่ต้องบริหารคู่รักก็หลงจนหนีไปไหนต่อไหนไม่ได้แค่เตรียมความพร้อมของร่างกายก็รอเปลี่ยน status เป็นคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงตั้งชื่อลูกรอไว้เลยหลี่ชอบเด็กผู้จายคิคิอันดับหนึ่งราศีเมถุนราศีนี้เขามาแรงสัญชาตญาณบอกแฟน